เรียนว่าอันนี้เป็นลักษณะของคนไทย ช่วยเหลือกันเองจริงๆนะครับเพราะว่าในการที่เราเชื้อเชิญให้ออกไปเที่ยว นะครับ
ในสถานที่ต่างๆที่ไม่ใช่บ้านเราเองเราสามารถที่จะชับจ่ายใช้สอยใช้เงินของเราเองเนี่ยนะครับ
แล้วก็ได้รับทอนกลับมาร้อยละสิบห้าเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าจริงแล้วโครงการนี้นี่คือหัวใจสำคัญ
อยากให้ออกมา ใช้โครงการกันมากๆนะครับก็จะส่งผลดีกับเศรษฐกิจเราการค้าขายนะครับ ของคนไทยด้วยกัน
อย่างช็อปชิมใช้เนี่ยถามร้านที่สำเพ็งเนี่ยถามร้านแถวสำเพ็งเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าไม่มีร้านไหนได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นเรื่องอะไรไปได้คะ อยู่ดีก็ติดเทรนด์นะคะ
แต่ว่าต้องยอมรับค่ะว่าโครงการที่ว่านี้เป็นโครงการที่จดจดจ้องจ้องรอกันอยู่ก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะ
ที่ว่าจดจ้องคือว่าก็รอดูว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่มันซึมอื่น
ทั้งจากปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในแล้วก็ยังจะมาเจอน้ำท่วมมาเจอบรรยากาศต่างอีกเนี่ยนะคะ
จะกระตุ้นขึ้นไหมนะคะซึ่งสิ่งที่ออกมาเนี่ยถ้าเอาในทางเศรษฐกิจเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ
แต่ว่าในทางการเมืองแน่นอนตีคู่กันไปคือเห็นด้วยไหมใช้ได้จริงหรือเปล่า
เป้าหรือเปล่าได้คนกลุ่มเป้าหมายเป็นคนกลุ่มไหน
และที่สำคัญก็คือว่าโครงการที่ออกมาเอื้อนายทุนคนรวยอีกอย่างที่เคยถูกกล่าวหาหรือเปล่า
อันนี้เป็นสิ่งที่คู่กันกับโครงการนี้มาตั้งแต่ตอนที่ได้รับอนุมัตินะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะตั้งแต่ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
จริงแล้วเนี่ยเริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วในการเข้าลงทะเบียนนะคะ
แต่ว่าในส่วนของการโดนวิภาควิจารณ์เมื่อวานนี้จะโดนค่อนข้างมาก
ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะก็คือบรรยากาศมันมันอึดอัดอะ
คนรอที่จะจ่ายเงินไม่ได้สักทีมีภาพรถเข็นกองอยู่นะคะ
เอ๊ะทำไมตกลงแล้วทำไมลงทะเบียนมันไม่ได้
ตกลงคนขายก็บอกตกลงจะได้เงินเข้ามาไหม
คือคนได้เงินมาพันหนึ่งก็อยากใช้
คนเห็นคนเอาเงินพันมายื่นให้ก็อยากได้
แต่มันไปขัดตรงไหนก็ไม่ทราบนะคะ
แต่วันนี้ที่เราจะคุยกันมันคุยภาพใหญ่กว่านั้นค่ะคุณผู้ชม
เราพูดแค่โครงการนี้โครงการเดียวทั้งนี้จริงแล้วคนที่
ดิฉันก็เพิ่งทราบนะคะว่าอ๋อกระเป๋าตังค์เนี่ยมันมีสองช่องนะคะคุณผู้ชม
เราพูดถึงแค่พันเดียวก่อนเรายังไม่ได้พูดถึงสี่พันห้า
ถ้าใช้สามหมื่นถ้วนเลยนะคะวันนี้คนที่จะนั่งตอบคำถามในรายการ
ซึ่งดิฉันไม่ใช่คนเดียวที่จะถามเพราะว่าเดี๋ยวต่อสายหลายท่านที่จะคุย
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะดิฉันไม่รู้เรื่องเท่าแขกรับเชิญท่านอื่น
จะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันแต่ว่าท่านที่จะตอบคำถามทั้งหมดคือ
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแล้วก็เป็นคนที่ต้องตอบในฐานะที่เป็น
โฆษกระทรวงการคลังนะคะผอลวรนแสงสนิทสวัสดีค่ะ
พูดแต่ปัญหาเลยนะคะ คือวันนี้ไม่ได้รับงานรัฐบาลมาชม
และไม่ได้รับงานฝ่ายค้านมาด่าแน่แต่กำลังงงว่าตกลงตอนนี้คือ
มันต้องติดขัดบ้างแหละหรือว่ามันเป็นความเข้าใจผิด
หรือประชาสัมพันธ์ยังไม่ทั่วถึงหรือโอ๊ยข่าวมันไปเร็วยังไม่ทันได้ตอบคำถามก็ไปแล้ว
คือตอนนี้คลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่สำหรับโครงการนี้คะ
ก็ผมต้องเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยนะครับ
การที่จะมาคุ้นเคยกับกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคือ ท่านบอกว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนไทยในแง่ของกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์

แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่ได้รับเงินฟรีมานะคะก็แจกเงินอะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
แต่ว่าแทนที่เราจะกระตุ้นผ่านเงินสดอย่างที่เคยใช้
อย่าลืมว่ารัฐบาลกำลังมุ่งไปสู่สังคมที่ไร้เงินสดครับ
เพราะฉะนั้นการให้เงินไปเที่ยวรอบนี้เนี่ยนะครับจะให้ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
เพราะฉะนั้นมันเป็นสองเรื่องในเรื่องเดียวกัน
เรื่องจ่ายเงินก็โอเคละมีผลต่อเศรษฐกิจอย่างไรเดี๋ยวเรามาว่ากัน
แต่ว่าวันนี้ผมว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือความมันยังไม่คุ้นเคยกับสิ่งใหม่ที่เรียกว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ขั้นตอนการลงทะเบียนก็มีปัญหาตอนขั้นตอนลงทะเบียน
การจะติดตั้งกระเป๋าเงินก็รู้สึกว่ายืนยันตัวตนก็ยัง หน้าไม่ตรงกับบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีปัญหานะครับ
แล้วก็พอพอไปใช้ฝั่งร้านค้าก็มีปัญหาหนึ่งฝั่งคนจะไปใช้ก็มีอีกปัญหาหนึ่งนะครับ
ก็เดี๋ยวเราค่อยดูไปทีละอันแต่เพราะว่าทุกอันนี้มีคำอธิบายได้นะครับ

คือที่เป็นกระแสส่วนใหญ่ก็จะไปเหมือนกับหน้างานนะคะหน้างานต้องยอมรับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลงทะเบียนแล้วก็รู้สึกมันยากนะคะ
หรือแม้กระทั่งหน้างานภาพที่แชร์กันภาพจำนวนมากที่แบบคนทิ้งสิทธิ์แล้วไม่เอาละเต็มไปหมดเลย
เอาภาพนั้นก่อนเอาภาพของผู้ประกอบการรายใหญ่รายหนึ่งก่อนเอาภาพนั้นก่อนที่รถเข็นกระจายเต็มไปหมดเลย

จริงอันที่หนึ่งครับต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องของระบบที่ล่ม นะครับ ยังไม่เคยล่มเลยครับอันนี้ผมยืนยันนะครับเพราะผมนั่งดูระบบเนี้ย แล้วแล้วระบบเคยล่มไหมคะตั้งแต่เริ่มใช้
เปิดระบบนี้มา วันแรกวันแรกลงทะเบียนอาจจะมีช้านะครับ เพราะว่าท่านจะเห็นว่ากว่าจะเต็มหนึ่งล้านคนเนี่ยบ่ายโมง อ่าล่มไม่ช้าเคยไหมคะ
แต่ว่าระบบก็ได้มีการปรับปรุงนะครับ
เวลาลงทะเบียนเต็มครบเนี่ยก็หลังทีมที่อยู่ทางด้านเทคนิคเนี่ยปรับปรุงตลอดนะครับ
ท่านจะเห็นว่าหลังเนี่ย สี่ห้าวันหลังนี่สามชั่วโมงเต็มหนึ่งล้านคน
ระบบลงทะเบียนตอนนี้เร็วมากครับ อะงั้นกลับมาที่ภาพนั้นก่อน ภาพที่คนแชร์เยอะๆ เกิดอะไรขึ้นภาพ นั้นปัญหาเกิดจากจุดรับจ่ายเงินมีไม่เพียงพอกับจำนวนผู้ใช้บริการ นะครับ เพราะว่าโดยกติกาแล้วเนี่ยอืม
ร้านที่เป็นลักษณะของ Modern Trade เนี่ยครับเราจะให้เขาเลือกจังหวัดที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
หมายถึงว่าใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยของเขาเลือกได้จังหวัดเดียว
ว่าอยากจะเข้าร่วมที่จังหวัดอะไรนะครับ
ส่วนจะมีกี่สาขานั้นเขาขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเขา

คือดิฉันเป็นผู้ประกอบการกอไก่
อยากจะเข้าร่วมโครงการคนที่ได้พันหนึ่งจากรัฐบาลมา

ก็คือ เท่ากับ ยี่สิบ สาขาป่ะคะ?
ก็แล้วแต่ครับถ้าเกิดสมมุติเข้าไปใช้ห้าสาขา
แต่ละสาขาก็จะมีจุดจ่ายเงินสี่จุด
นับที่จำนวนจุดจ่ายเงินของผู้ประกอบการ
ใช่ถ้ารายใหญ่เราให้เขา ยี่สิบ จุดเท่านั้น

นโยบายนี้ต้องการให้เงินลงไปสู่เศรษฐกิจชุมชนจริง

ที่บอกว่ารายใหญ่จะเข้ามาแข่งขัน
เงินจะกลับไปอยู่ที่ ในทุน
มีความกังวลลักษณะนี้ผมยืนยันว่าไม่มีนะครับ
จะเห็นว่าเขาเลือกได้จังหวัดเดียว

ในหนึ่งจังหวัดมียี่สิบจุดจ่ายเงิน
ส่วน ยี่สิบ จุดจ่ายเงินในหนึ่งจังหวัดนั้นจะไปอยู่กี่สาขา

แต่เจ้าที่เจอปัญหาที่ภาพแชร์กันเยอะเนี่ย
เกิดขึ้นเพราะว่า เขาใช้ยี่สิบสาขา

คุณจอมขวัญเริ่มนึกถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่

แต่ปิดไปเก้าช่องแล้วเหลือให้ช่องอยู่ช่องเดียว
คิวของผู้จ่ายเงินจะยาวขนาดไหนครับ
ทีนี้มันพอนานเข้าคนก็ทิ้งรถแล้วไม่จ่ายแล้ว
ถ้าคิวมันยาวรอจ่ายเป็นชั่วโมงอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ

แต่กำลังจะถามว่าคือเอาละค่ะจุดจ่ายเงินคือมันคอขวดอะใช่ไหมคะ
คือคนมาถล่มกันมาเนี่ยแล้วจุดจ่ายเงินมันเป็นคอขวด
แต่คำถามคือว่ามันช้าที่เรื่องของการใช้แอป
ของผู้ประกอบการกับรัฐบาลอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะคะ?
การจ่ายเงินเร็วมากแต่ว่าคิวยาวมาก

ไม่ได้มีปัญหาที่แอปที่ทำให้ผู้ประกอบการเขาใช้ได้ช้าใช่ไหม

ไม่อ่าไม่มีเพราะฉะนั้นที่ที่ออกมาในลักษณะของข่าววันนี้

ที่บอกว่าเป็นการบริหารจัดการของผู้ประกอบการเอง
ใช่ครับคือถ้าเกิดสมมุติสาขานั้นมีจุดจ่ายเงินสามจุดสี่จุด

คุณผู้ชมกรณีนี้เดี๋ยวขอพ่วงเรื่องของช่วยในทุนเจ้าใหญ่ไปเลยนะคะ
คือเจ้าใหญ่ไม่ได้กีดกันเขาแต่จำกัด

อย่างเช่นที่ฉันเป็นผู้ประกอบการเรียนห้างกอไก่
จะเข้ามาปุ๊บเอาได้ได้จังหวัดเดียว
แล้วจุดจ่ายเงินของคุณได้ยี่สิบแห่งเท่านั้นไปบริหารตัวเอง

แล้วระดับรากย่า ร้านข้างทางร้านอะไรอย่างนี้มันจะไปถึงขนาดไหนคะ
เราลงไปถึงตอนนี้เรามีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ร้านค้านะ

แล้วก็เรากำลังขยายเวลาเปิดรับสมัครร้านค้าเพิ่มเติม
ซึ่งเราหวังว่าจนถึงวันที่ปิดรับสมัครนี่คือ สิบห้า ตุลาคม เราจะมีร้านค้ามาเพิ่มอีกประมาณ สองหมื่น ร้านค้า นะครับเพราะฉะนั้นผมคิด
ร้านขนาดเล็ก ร้านในพื้นที่ ร้านชุมชนเนี่ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นร้านค้า อันนี้เพียงพอรองรับนะครับ ร้านโชห่วย โรงแรม ร้านอาหาร

ร้านที่อร่อยร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวมันไก่ร้านข้าวหมูแดง
อร่อยของจังหวัดนั้นจะอยู่ใน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ร้านค้า
ร้านป้าข้างบ้านดิฉันเนี่ยนะคะถ้าอร่อยมากๆเลยอะ ครับ
อยากเข้าร่วมโครงการนั่นแหละแต่แบบว่าขี้เกียจต้องไปทำอะไรยุ่งยาก
จริงไม่ยุ่งนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนว่ามันเป็นของใหม่สำหรับคนไทย
ใช่ไหมครับจะซื้อขายกันทีปกติก็หยิบเงิน
หยิบกระเป๋าตังค์มาควักเงินจ่ายกันจบใช่ไหมครับ
แต่วันนี้มันเป็นทุกอย่างมันอยู่บนมือถือ
มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยแต่ผมว่าสะดวกนะครับ
ร้านประกอบการเจ้าเล็กเจ้าน้อยเนี่ยนะคะร้านข้างบ้านร้านในซอยร้านในหลืบเนี่ยนะคะ
รัฐเข้าไปหาจัดการให้หรือเขาเข้าหารัฐคะเอาของจริง
ทั้งสองส่วนช่วงแรกนะครับเราขอให้เขาเข้ามาหา
แต่เราดูจำนวนร้านค้าที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ทันจากที่เราคาดการคาดหวัง นะครับ
เพราะฉะนั้นผ่านไปสัก สี่ห้า วันเราปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ว่าเราออกไปหาร้านค้าเลย
นะครับจะมีร้านค้าในตลาดร้านเล็กน้อยร้านอาหารนะครับ
เพราะเราอยากให้เงินที่ใช้จ่ายลงไปถึงเศรษฐกิจของชุมชนจริง
นะครับเพราะฉะนั้นผมยืนยันว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ร้านค้าที่อยู่ในมือขนาดนี้เป็นร้านขนาดเล็ก

สินค้าที่เป็นลักษณะของอบายมุกแล้วกัน

อันนี้เราก็จะจำกัดสิทธิ์ร้านพวกนี้
ก็ผมก็กลัวประเด็น

คนออกสลากคนออกสลากเป็นรัฐบาลเงินกลับมาที่รัฐบาลครับ
เงินไม่ได้กลับไปที่ ที่ตัวเศรษฐกิจจริงใช่ไหม
คนขายจะมีกำไรอยู่ใช่ไหมครับแต่ก็แค่นั้น
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเป็นร้านอาหารคุณจอมขวัญลองคิดดูร้านอาหารต้องมี
จ้างลูกจ้างใช่ไหมครับเช่าร้านทำอาหารซื้อวัตถุดิบมาปรุง
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้สิ่งที่มันไปกับเศรษฐกิจจริง

เพราะฉะนั้นเรียนใช้คำตามผอคือว่า
ลักษณะร้านซึ่งสินค้ายังถูกมองจากสังคมไทยว่า
ออกเทาอบายมุกแม้ว่าจะถูกกฎหมายนะคะแม้ว่าจะถูกกฎหมาย
ก็จะไม่สนับสนุนนะคะก็ถูกตัดออกไปแล้วเรียบร้อย
ทีนี้ในส่วนของผู้ประกอบการรายใหญ่เคยมีตัวเลข
เคยมีตัวเลขจนถึงตอนนี้ไหมคะแยกไหมคะว่า
ผู้ประกอบการรายใหญ่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย
ขนาดกลาง บางคนจับตาไปถึงขนาดว่า
ใกล้ชิดรัฐบาลกลุ่มทุนสนับสนุนรัฐบาลอะไรอย่างนี้
คือยอมรับไหมคะว่ามีในทุนขนาดใหญ่จำนวนมากแค่ไหน

ผมว่าน้อยมากหลักสิบ หลักสิบล้านนะครับ
ถ้าเทียบกับร้านค้าทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ร้านค้า
ผมว่าผมให้เต็มที่ของร้านลักษณะนี้นะครับ

มีตัวเลขตัวหนึ่งซึ่งเราดูการใช้จ่าย

มีคนไปใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยสามแสนเจ็ดหมื่นคน
มีเม็ดเงินลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจผ่านการใช้จ่ายเนี่ย
ล้านเอากลมๆสามร้อยล้านนะครับ
อันนี้ตัวเลขที่เราเห็นแล้วเรายืนยันได้เลย
ก็คือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคือครึ่งหนึ่งเนี่ย

แล้วไปลงสู่ร้านอาหารร้านกินอีกหกสิบล้าน

เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสองร้อยยี่สิบล้านในสามร้อยล้านเนี่ย
คือร้านค้าที่ลงไปร้านขนาดเล็กจริง

พอค่ะจริงแล้วเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมอันนี้เราเลือกพูดแค่แค่ช่องเดียวของกระเป๋าตังค์ที่รัฐบาลให้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน สี่พันห้าร้อย เดี๋ยวอันนั้นเราไปว่ากันนะคะ

คือเริ่มต้นลงทะเบียนเนี่ยนะคะยี่สิบสามกันยา
แล้วมันจะใช้สิทธิ์ได้จริงก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือศุกร์
แล้วเสาร์อาทิตย์นั่นแหละค่ะที่มันโป่งขึ้นมาที่เป็นปัญหา

คือถ้ายืนยันว่ามันไม่เคยมีร่มแต่ใช่เช้าวันแรกมีนะคะ
เหนือจากนั้นที่มีภาพแชร์กันเยอะเนี่ย
เกิดจากการบริหารจัดการของผู้ประกอบการรายนั้น
แล้วก็เจ้าใหญ่ไม่ได้ได้ประโยชน์ไปซะทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คำถามก็คือว่าเป้าหมายของเงินหนึ่งพันบาทอันนี้
ตั้งใจให้ให้ไปหาใครคะ
ลงไปเศรษฐกิจข้างล่างใน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น ร้านค้าเนี่ยครับ ค่ะ
คุณจะได้อานิสงส์จาก หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่ที่รัฐบาลใส่ให้ลงไป
อย่าลืมว่าสิบล้านคนคนละหนึ่งพันนี่คือหนึ่งหมื่นล้านนะครับ
ที่จะลงผ่านผ่านช่องทางนี้นะครับ

อย่างที่บอกว่ากระเป๋าเงินมันมีอยู่สองกระเป๋าใช่ไหมครับ
หมื่นล้านเป็นเงินรัฐบาลแน่ๆนะครับ
ซึ่งลงไปกระจายตัวมากตามจำนวนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ นะครับ
แต่ว่าจุดที่จะมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือกระเป๋าเงินที่สอง

เพราะเราเชื่อว่า หนึ่งพัน บาทที่ให้นะครับ

ถ้าเกิดท่านวางแผนจะไปเที่ยวในลักษณะของการไปทั้งครอบครัว

หรือค่าจับจ่ายใช้สอยที่ซื้อสินค้าในจังหวัดที่ท่านไป
ผมว่า หนึ่งพัน ไม่พอแน่นอน

แล้วก็ใช้จ่ายในส่วนที่มันเกินออกไปเนี่ยนะครับ

อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลสร้างแรงจูงใจ

ขอให้คนที่มีกำลัง
ออกไปท่องเที่ยวแล้วก็ใช้จ่าย
อันนี้เรายังไม่ค่อยได้พูดถึงกันในข่าวมากนักนะคะ ใช่ส่วนใหญ่คน อ่า ค่ะถูกครับวันนี้เป็นเรื่องของ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ลงทะเบียนไม่ได้คน ไม่ได้ยังมีอยู่เยอะใช่ไหมครับ
คือกำลังจะถามเอางี้ก่อนงั้นเราเอาเงินหนึ่งพันก่อนนะคะคือ ถ้าถ้ามองเป็นกลิ่นการเมือง

แรกก็คือว่าให้ประโยชน์ในทุนกลุ่มใหญ่ไหม

ไม่ว่าจะเป็นคนใช้เงินหรือ
คนที่เป็นผู้ประกอบการที่จะได้เงินจากหมื่นล้านนี้ก็ตาม

เพราะตัวเลขการใช้เงินในสามวันยืนยันอยู่แล้วว่า

ไปสู่ร้านโอท็อปร้านวิสาหกิจชุมชนร้านโชว์หวย
ทีนี้เป้าหมายของหนึ่งหมื่นล้านบาทที่ว่านี้ผ่านเงินคนละพันคนละพันเนี่ยนะคะ
คือเราตั้งเป้าว่าจะไปอยู่กลุ่มคน

รายได้เท่าไหร่คะเป็นคนจังหวัดไหน
อายุเพศการศึกษาอาชีพยังไงคะ
วันนี้สามวันนี้อาจจะไม่ใช่ ตัวอย่างที่ดีพอนะ

แต่ว่าเราพอเห็นภาพครับว่ากลุ่มคนที่ใช้

เป็นกลุ่มคนที่ถือว่าตรงตามวัตถุประสงค์คือกลุ่มคนที่ทำงานฮะสามสิบจนถึงหกสิบ
เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดนะครับถ้าถ้าเรารวมกลุ่มคนที่เริ่มต้นทำงานเข้าไปด้วย
พวกยี่สิบสี่ไปจนถึงสามสิบอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มาลงทะเบียนเนี่ยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
คือสามคือคนกลุ่มนี้นะครับเริ่มต้นทำงานแล้วก็ทำงานไปแล้วยังอยู่ในวัยทำงาน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีนักศึกษาอยู่บ้างสักประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผู้สูงอายุที่อายุหกสิบขึ้นไปประมาณสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
มันประเมินได้จากไหนคะว่ามันคือกระตุ้นเศรษฐกิจคงกระตุ้นแน่แต่จะมากน้อยดิฉันไม่รู้เลยตัวเลขมันจะต้องซับซ้อนมากนะคะ
แต่คือเราจะมั่นใจได้ไงว่าคนในกลุ่มนี้ คือกลุ่มคนที่ควรจะได้รับสิทธิ์นี้
เพราะว่าอันนี้พูดง่ายๆนะคะ คือมันต้องใช้สมาร์ทโฟน ซึ่งเอาละเดี๋ยวนี้มันก็ไม่แพงแหละนะคะ มันต้องใช้ความรู้และอดทนพอสมควร ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่แบบพอเห็นขั้นตอนแล้วอืมเหนื่อยมากอะ
อันนี้ก็ ยอมรับเขาเป็นความกังวลในตอนแรกเลยที่จะเริ่มโครงการบอกเรากำลังจะเอาสองเรื่องมารวมไปด้วยกันนะ
การกระตุ้นเศรษฐกิจและการส่งเสริมการใช้สมาร์ทโฟนสังคมไร้เงินสด เรากำลังจะเอาสองเรื่องนี้มาผูกไว้ด้วยกัน ค่ะ
ทีนี้แน่ใจนะว่าคนที่มีสมาร์ทโฟนจะมี สิบ ล้านคนเขาจะสนใจนะ แคมเปญที่เราออกไปเนี่ยมันคิดว่ามันโดนใจนะ
ก็เป็นสิ่งที่เราลุ้นมากนะครับลุ้นพอกับตอนแรกว่าระบบจะเสร็จไหมลุ้นที่สองคือคนจะมาลงทะเบียนเป็นอย่างไร
ซึ่งวันนี้ผมว่าผ่านไป แปด วัน อันนี้เราผ่านจุดนี้ไปแล้วครับ คนที่ลงทะเบียนทุกคนมีสมาร์ทโฟน นะครับ
แล้วก็เต็มหนึ่งล้านคนทุกวันทุกวัน นะครับถึงแม้ว่าจะลงไม่ถูกต้องบ้างยังไม่สมบูรณ์บ้างเนี่ยนะครับ
แต่ว่ายอดคนที่เข้าลงแต่ละวันเนี่ยมีมากเกินกว่าหนึ่งล้านครับแล้วก็เป็นอย่างนี้มาทุกวัน นะครับ
ผมเชื่อว่า สิบ ล้านคนเนี่ยมีครบแน่
คือที่ถามอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือที่ถามเนี่ยเพราะว่าเงินหนึ่งพันเนี่ยจะว่าจะว่ามากก็มากสำหรับบางคน
จะว่าน้อยก็น้อยสำหรับบางคนคือมันมันมองได้หมดเลยนะคะแต่ประเด็นคือว่าสิ่งที่ถูกจับตามากที่สุดคือเงินหมื่นล้านที่ว่านี้เนี่ย
คนที่เอาไปจ่ายคือคนที่ควรจะได้รับความช่วยเหลืออย่างน้อยก็เฉพาะหน้าอันนี้จริงไหมนะคะ
แล้วกลุ่มคนที่ถูกกระตุ้นในฐานะผู้ประกอบการคือใช่รายเล็กรายน้อยที่แทบจะหากำลังซื้อไม่ได้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเอามุมมองอื่นบ้างและเดี๋ยวถ้ามีเวลาช่วงท้ายรายการ สามหมื่น แล้วคืนให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สี่พันห้าร้อย
โอ้โหคุณผู้ชมอันนี้นะคะถ้ามองแบบนี้นะคะเนี่ย ให้คนที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย
กับคนที่พร้อมจะจ่ายสามหมื่นเขาไม่ได้เดือดร้อนเลย
คำถามคือทำไมถึงคิดอันนี้ขึ้นมาทำไมต้องให้สิทธิ์นี้กับเขา
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าก่อนมีคนมาช่วยตั้งคำถามสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือถ้ามีเวลาช่วงท้ายรายการเดี๋ยวมาอธิบาย
ท่านก็ยังมีบางรายละเอียดที่ถามเข้ามาดิฉันก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดนะคะ
คือบางคนเจอปัญหาไม่เหมือนกันแต่ว่าเอาตอนนี้ก่อน
ผู้ที่น่าจะตั้งข้อสังเกตได้คือทั้งรู้เรื่องเศรษฐกิจด้วย
รู้เรื่องวิธีการคิดนโยบายด้วยรู้เรื่องการประเมินนโยบายด้วย
และเป็นคนที่ไปลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ
คุณผู้ชมนักวิชาการอาวุโสที่สถาบันวิจัยและการพัฒนา

อาจารย์เรียนเข้าใจถูกใช่ไหมคะว่าอาจารย์ได้ลองไปลงทะเบียนแล้ว
เรียบร้อยครับใช้จ่ายเรียบร้อยครับ

วันแรกก็มีเว็บล่มนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็มีระบบการตรวจสอบที่ หลายขั้นตอนพอสมควรครับ อ่า
ค่ะอาจารย์ถ้าสมมุติเอาแบบง่ายๆเลยนะคะอย่างอย่างถ้าถ้าไม่ใช่คนที่แบบเชี่ยวชาญการใช้โทรศัพท์
ไม่ใช่คนที่ เชี่ยวชาญการลงทะเบียนหรือทำอะไรหลายขั้นตอนผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ค่ะ

อ่าต้องก็คือถ้าถ้าเงินมันเยอะพอนะครับ มันก็อาจจะไม่ถอดใจแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือถ้าเป็นคนพิการนี่ก็อาจจะลำบากมากครับ
อาจารย์ว่าขั้นตอนแบบคือคืออย่างที่ผอท่านบอกนะคะคือว่าก็ตั้งใจจะกระตุ้นการใช้จ่ายด้วยแน่นอน
คืออาจารย์ว่ามาอย่างนี้ถูกทางไหมหรือว่าถ้าจะกระตุ้นจริงก็กระตุ้นไปเถอะไม่ต้องให้มันยากอย่างนี้คะ
ในในมุมของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมมองอย่างนี้ครับ คือผมมองว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจมันมักจะเกิดในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัว
เพราะฉะนั้นการที่เราจะอัดฉีดเข้าไปจึงควรจะไปอัดฉีดในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ
ซึ่งถ้าถ้ามองในฝั่งของคนที่ใช้สิทธิ์เนี่ยผมผมตั้งคำถามว่ากลุ่มคนที่ใช้สิทธิ์เนี่ยควรที่จะเป็นประชาชนทั่วไป มากกว่า
หรือว่าควรที่จะเป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจชะลอตัว
ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นเกษตรกรที่ได้รับภัยแล้ง เกษตรกรที่ปัญหาน้ำท่วม คนที่ยากจนผู้สูงอายุคนพิการ
อันนี้คือฝั่งของคนที่มีสิทธิ์นะครับใน ฝั่งของผู้ประกอบการผมก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยธุรกิจขนาดใหญ่มักจะมีสายป่านที่ยาวนะครับการท่องเที่ยวก็ก็ดูจะกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะค้าขายได้ ค่ะ
เอ๊ะหรือหรือว่าเราควรที่จะไปช่วยกลุ่มที่เป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมที่สายป่านสั้นนะครับแล้วก็ต้องการการช่วยเหลือมากกว่าหรือเปล่านะอันนี้ผมตั้งคำถามครับ ค่ะ
อาจารย์อยากจะคุยไปพร้อมกันเลยหรือว่าอาจารย์อยากให้ข้อมูลทีเดียวคะ ผอนั่งฟังอยู่ด้วยค่ะ ได้ได้ได้
ได้ทั้งคู่ครับแล้วแต่ครับอันนี้ก็ชวนคุยนะครับว่า ว่าคือคือประเด็นก็คือว่าผมคิดว่าไหนๆก็ทำทั้งทีแล้วเนี่ยควรที่จะอาจจะมองถึงประชากรกลุ่มนี้หรือเปล่าที่จะได้สิทธิ์มากกว่าที่จะไปแย่งชิงกันหลังเที่ยงคืนว่าใครจะกดเร็วกว่า ได้ค่ะ
หรือแม้กระทั่งร้านค้าที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอผมลงไปใช้แล้วเราพบว่าผมพบว่า ธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเสียเปรียบธุรกิจขนาดใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้กลัวว่าท้ายสุดแล้วการอัดฉีดตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าคนใช้ก็เป็นคนที่พอมีตังค์อยู่แล้วมีมือถืออยู่แล้วใช้เน็ตเก่งอยู่แล้วขณะที่ธุรกิจที่ไอืมด้ก็เป็นธุ

บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเกษตรกรช่วยตรงนะครับผ่านธกสนะครับ
อันนั้นได้ช่วยไปแล้วแล้วมีการพักชำระหนี้อีกด้วยนะครับ
อันนั้นผมว่าสองกลุ่มเนี่ยรัฐบาลดูแลแล้ว
แต่กลุ่มที่เราอยากให้เข้าร่วมโครงการนี้
ผมเรียนว่าอันนี้เป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นกลุ่มที่อยากเข้าร่วมนะครับอยากให้มีกำลังซื้อนิดนึงครับ
ไม่อยากให้ใช้แค่หนึ่งพันในกระเป๋าที่หนึ่ง
อยากให้ใช้เติมเงินเข้ามาใช้ในกระเป๋าที่สอง
เพราะเงินของท่านจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน
คุณจอมขวัญลองนึกดู สิบ ล้านคน รัฐบาลให้ หนึ่งพัน
คือ หมื่น ล้านที่ลงสู่ระบบเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิด สิบ ล้านคนเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อ
แล้วเขาใช้อีกเขาใช้เพิ่มอีกคนละห้าพันพอ
มันจะหมายถึงเม็ดเงินอีก ห้าหมื่น ล้านที่ลงสู่ระบบเศรษฐกิจ
ผ่านผ่านโครงการนี้นะครับ

จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจจะกระตุ้นเศรษฐกิจ

อาจารย์ค่ะอันนี้จริงแล้วทางผอท่านพยายามจะอธิบายเหมือนกันว่า
คือกลุ่มคนอื่นที่ถูกพูดถึงเนี่ย
คือก็เป็นโครงการอื่นที่รัฐบาลเลือกใช้
ส่วนโครงการนี้ก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า
คงจะไม่ได้ตั้งใจซะทีเดียวที่จะครอบคลุมเกษตรกร
หรือว่าคนที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

แล้วก็ตามความเข้าใจผมก็คือว่า
การที่จะมีการอัดฉีดเงินเนี่ย
ตามที่ทางท่านผอพูดมันก็จะทำให้
คนที่ได้รับเดือดร้อนกับคนที่ไม่เดือดร้อน

ซึ่งซึ่งผมยังมองว่ามุมนี้อาจจะให้น้อยไปหน่อยนะครับ
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ค่ะ
ส่วนประเด็นที่สองที่เพิ่มเข้ามาก็คือว่า
อันนี้ก็เป็นความสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน
ในเรื่องของการออกออกออกออกรูปแบบนโยบายนะครับ
ว่าพอทำไปลักษณะนี้ที่ไปกำหนดรูปแบบว่า
จะต้องไปใช้ในจังหวัดที่ไม่ใช่ของตัวเอง
ท้ายที่สุดเนี่ย มันก็เลยเกิดกรณีที่เช่น อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ลงมีทะเบียนบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
แล้วเขามาเกิดใช้บริการที่กรุงเทพขึ้นมานะครับ

เขาก็ไปในห้างสะดวกซื้อต่างที่เขาเคยใช้อยู่นะครับ
มันก็จะไม่เกิด ห้าพัน บาทอย่างที่ท่านบอกออกมานะครับ อืมอืม
อย่างนี้เหมือนกันค่ะงั้นเดี๋ยวขออยู่หัวข้อนี้ก่อนนะคะ
คือคือให้ใช้ต่างจังหวัดแต่จริงแล้วพี่น้องต่างจังหวัดอยู่กรุงเทพบานเลยค่ะ
เห็นไหมคะทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าเนี่ยอยู่ในกรุงเทพ

ก็คงมีครับแต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่สิบล้านคน
เราก็พูดถึงคนสิบล้านคนนะครับตรงนั้นจะมีครับ
อาจจะมีกี่หมื่นกี่แสนคนนั้นผมเดี๋ยวต้องประเมินนะครับ
ฐานข้อมูลก็จะบอกเรานะครับแต่ว่ากลุ่มคนสิบล้านคน
ไม่ใช่คนกลุ่มนั้นกลุ่มเดียวที่อยู่ในกรุงเทพ
มีคนกรุงเทพที่ไปลงทะเบียนที่จะไปเที่ยวจังหวัดอื่นมีครับ มี ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ค่ะเดี๋ยวมาถามต่อในเรื่องรายละเอียดที่บอก

ที่บอกว่า สามหมื่น ถ้าใช้เต็มที่เลยก็จะได้เงินคืนกลับมา สี่พัน
อาจารย์ค่ะเรียนขอถามผอต่อเลยเรื่องผู้ประกอบการ
อย่างที่พยายามจะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นขนาดกลางขนาดเล็กก็ตาม
แต่ อืม

คือโครงการที่ผมบอกว่าเราส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ
เพราะว่าเราต้องการให้เม็ดเงินกระจายออกไป
ไม่อยากไม่อยากให้มันกระจุกที่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง
อยากให้พอท่องเที่ยวออกไปแล้วเงินไปลงกับพื้นที่นั้นจริง
พื้นที่นั้นได้ประโยชน์ ผู้ประกอบการในจังหวัดนั้นได้ประโยชน์

ผมก็ยังยืนยันครับว่าใน หนึ่งแสนห้าหมื่น ร้านค้าที่มีในมือวันนี้
เป็นร้านค้าขนาดเล็กในพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะอันนี้เป็นการยืนยันของทางผอ.
ซึ่งซึ่งก็คงจะมีการทำข้อมูลอยู่นะคะ
ตกลงเจ้าใหญ่เจ้าเล็กมีทั้งหมดกี่เจ้ากันแน่ที่ลงทะเบียนไว้

ผมก็เห็นด้วยกับทางข้อมูลสถิติที่มีการลง
ผมคิดว่าที่รายใหญ่จะได้เปรียบ
ที่ผมพูดถึงหรือขนาดกลางที่ค่อนข้างใหญ่ได้เปรียบ
เพราะว่าจากการที่ลงไปประสบการณ์ใช้จริง

เผื่อจะมีการปรับปรุงระบบให้มันดีขึ้น

ธุรกิจเนี่ยไปดูที่สถานที่ตั้ง

เพราะฉะนั้นมันจะมีร้านค้าจำนวนหนึ่งที่ถูกกีดกันออกไปด้วยเหตุผลทางเรื่องของสถานที่ตั้งนะครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือร้านค้าขนาด
ผมไปพยายามไปเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว
เพราะเป็นวันหยุดก็อยากไปท่องเที่ยวจริงนะครับ
แล้วก็อยากจะไปช่วยธุรกิจขนาดกลางและย่อม
แล้วผมก็ไปพบกับปัญหาว่าหนึ่งก็คือธุรกิจขนาดเล็กเนี่ย
ในแผนที่ที่ทางท่านทำเนี่ยมันไม่มีตัวตนนะครับ
หรือมันอาจจะมีแต่ร้านค้าปิดนะครับ
เมื่อวานผมไปหาวันเสาร์เนี่ยไปหาเยอะมากนะครับ
ชั่วโมงเพื่อที่จะไปหาร้านขนาดเล็กให้ได้นะครับ
แล้วพบว่าไม่มีหรือบางครั้งไปเจอสถานที่ระบุอยู่ในตลาดนัด
ซึ่งผมไม่สามารถระบุได้เลยว่าร้านนั้นตั้งอยู่ตรงไหนในตลาดนั้น
เขามีเป็นร้อยร้อยพันพันล้าน แต่ว่ามีจดทะเบียนอยู่อาจจะแค่ห้าล้าน
ที่อยู่ในเป็นร้อยร้อยล้านนั้นผมก็หาไม่เจอเหมือนกัน
ซึ่งตรงนี้เป็นข้อเสียเปรียบที่ทำให้ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ย
เราไม่สามารถระบุตัวตนเขาได้เราไม่รู้วันเปิดปิดของเขานะครับ
ซึ่งแตกต่างจากถ้าเกิดว่าเป็นห้างขนาดกลางขนาดใหญ่ที่เขาเปิดตลอดนะครับ
วัน รวมทั้งเขามีสถานที่ตั้งที่ค่อนข้างชัดเจน ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ถ้าเป็นร้านค้าต่างๆนะครับ ร้านใหญ่เนี่ยจะได้เปรียบในลักษณะนี้ทำให้ผมมองว่าตรงนี้มันทำให้เราเห็นภาพ
เช่น ที่มีร้านที่มีการแชร์ภาพในอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ามีการเข็นรถเข็นล้อมล้อมพื้นที่
ก็เลยใช้บริการห้างใหญ่ก็เป็นลักษณะนี้ครับผม
ค่ะพอค่ะ เจอปัญหาบ้างไหมคะทีมงานบอกบ้างไหมคะว่า
คือผมผมผมก็ตรวจสอบทุกวันนะคือตั้งแต่มีโครงการนี้ผมก็แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคุณจอมขวัญ
ผมก็ดูทุกเรื่องเลยนะผมก็พยายามดูปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ก็เรียนอาจารย์ครับว่าเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่ามันเป็นอย่างที่อาจารย์พูดจริงหรือไม่นะครับ
จะขอไปดูครับเพราะว่าเราเชื่อว่าร้านค้าของเราเนี่ยกระจายตัวมากนะครับแล้วก็ได้ร้านเล็กๆเป็นส่วนใหญ่
เพราะเราบอกเราอยากให้เม็ดเงินลงไปสู่เศรษฐกิจข้างล่างจริง
แล้วร้านใหญ่อย่างที่อาจารย์ห่วงเนี่ยเขามีไม่ได้ทุกจังหวัดนะครับ
อย่างที่ผมคุยกับคุณจอมขวัญตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วว่าเขาเลือกได้จังหวัดเดียว นะครับ ค่ะ
ขออนุญาตถามแทรกนิดเดียวค่ะคือเจ้าใหญ่เนี่ยนะคะอย่างที่ฉันเป็นห้างกอไก่

แต่แล้วมีสถิติไหมครับว่ากระจุกตัวกันอยู่ที่กรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะเจ้าใหญ่อะค่ะ
แต่แล้วมีสถิติไหมคะว่ากระจุกตัวกันอยู่ที่กรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะเจ้าใหญ่อะค่ะ
แต่แล้วมีสถิติไหมคะว่ากระจุกตัวกันอยู่ที่กรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะเจ้าใหญ่อะค่ะ
แล้วมีสถิติไหมคะว่ากระจุกตัวกันอยู่ที่กรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะเจ้าใหญ่
แต่แล้วมีบางบริษัทเลือกสมุดประการไม่ได้เลือกกรุงเทพฯนะครับมีเลือกสมุดประการมีครับ
แต่แล้วมีบางบริษัทเลือกสมุดประการไม่ได้เลือกกรุงเทพฯนะครับมีเลือกสมุดประการมีครับ
แต่แล้วมีบางบริษัทเลือกสมุดประการไม่ได้เลือกกรุงเทพฯนะครับมีเลือกสมุดประการมีครับ

ให้อาจารย์ปิดท้ายอาจารย์ได้ยาวเลยค่ะ
อาจารย์อยากจะฝากประเด็นไหนหรืออาจารย์คิดเห็นประการใดสำหรับโครงการนี้
แล้วบวกไปด้วยค่ะกระเป๋าสตางค์ช่องที่สองเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าถ้าใช้เต็ม สามหมื่น ก็จะได้คืน สี่พันห้าร้อย ก็คือเขาให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกิน

ครับก็จริงก็ให้กำลังใจนะครับ
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยเราควรจะหาวิธีในการกระตุ้นนะครับ

มีสองสามประเด็นที่อยากฝากไว้นะครับประเด็นแรกก็คือ
ยังมีการที่ที่ขายอยู่นะครับยังตั้งอยู่ในธงฟ้าก็ยังเห็นอยู่บ้างนะครับ
มีร้านที่ท้ายที่สุดพอเราไม่สามารถที่หาอย่างผมไปหาร้านร้านใหญ่ๆไม่เจอในจังหวัดที่ผมเลือกก็จริงนะ
ก็คือไม่มีการซื้อขายสินค้าและบริการเกิดขึ้น
แต่แต่ให้ตังค์แปดร้อยห้าสิบแลกกว่า หนึ่งพัน ของเราอันนี้ก็เป็นความเสี่ยง
ส่วนสุดท้ายก็คือการกระจายตัวนะครับ
คือร้านต่างๆที่เสนอขายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวนะ
บางทีมันอยู่ไกลมากจนมันไม่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นร้านต่างๆวันนี้จะสูญเสียโอกาสนะครับที่เขาจะมีผู้ซื้อนะครับ
เพราะว่าแม้แต่การเดินทางก็ต้องตั้งใจไปจริงๆถึงจะไปถึงตรงนั้นนะครับ
ถ้าทำได้จริงก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
แต่โดยทั่วไปก็คือก็เป็น สิ่งที่น่าสนใจ
ว่าเหมือนกับภาครัฐลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเวลาซื้อของนะ
ไม่แน่ใจว่าทางประชาชนได้ เข้าใจภาพตรงนี้หรือเปล่านะครับ
ถ้าคุณเติมไปใน wallet แล้วคุณก็ไปซื้อซื้อ
ไปเนี่ยก็เหมือนภาครัฐลดให้นั่นแหละ
คุณก็ไม่สามารถซื้อไปของอุปโภคบริโภคได้นะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดอ่อนหนึ่งที่เราทิ้งกันไว้นะครับว่าคนที่จ่าย หนึ่งพัน เนี่ยมันจะเพิ่มไปถึง ห้าพัน หมื่น สองหมื่น หรือเปล่า
ถ้าแบบนี้มันก็ไม่ค่อยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงถึงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับแต่ก็มองว่าเป็นจุดอ่อนหนึ่งของโครงการนี้ครับ
อันนั้นพูดถึงกันน้อยมากที่บอกว่าคืนเงินให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าสูงสุดเนี่ยเต็มที่ก็คือ สี่พันห้าร้อย นะคะ
ซึ่งแปลว่าต้องมีเงินใช้เป็นหลักหมื่นนะคะถึงจะได้เต็มสิทธิ์อันนั้นแบบชนเพดาน
คำถามคือว่าคนกลุ่มนี้ควรได้ป่ะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือคงเราคงไต่ไปทีละขั้นตอนให้ไม่ทันแล้วนะคะ
แต่ว่าจะเอาเป็นเป้าที่มีคุณผู้ชมถามเข้ามานะคะ
อย่างเช่นลงข้อมูลกับเว็บของรัฐบาลที่บอกให้เขาไปลงทะเบียนอันแรกเลย
หวาดเสียวค่ะข้อมูลไปไหนคะ
รัฐบาลอยู่ดีจะกลับมาตรวจอะไรคนลงทะเบียนไหมหรือ
ไม่ตรวจแน่นอนครับแล้วก็ยืนยันในความปลอดภัยของข้อมูล

ฉันเป็นคนไปลงฉันเป็นคนใช้พฤติกรรมยังไง

ไม่ต้องห่วงครับปลอดภัยสูงมากถึงถึงเป็นปัญหาที่คนบ่นไงครับว่ายาก

แล้วก็ส่วนที่ว่าจะโดนรัฐบาลตลบหลังไหมนะ

ให้มันมีแบบว่าแบบซื้อซื้อบัตรบัตรประชาชนอะไรมา
แล้วก็ไปกินหัวคิวกันอย่างที่ข่าวมีไหมคะ?

เราเจอก่อนเราเจอธุรกิจประเภทนี้นะครับ

พยายามคิดว่าน่าจะเป็นช่องทางในการหาเงินได้

เราเจอก่อนเราก็ไปยกเลิกสิทธิ์ร้านพวกนี้ไปหมดแล้วอันที่หนึ่ง
อันที่สองถ้ามีคนคิดอยากจะทำต่อแล้วโฆษณาอย่างที่ทำนะครับว่า

ในระบบเครื่องสับสองเครื่องที่ต้องเจอกันในพื้นที่นั้นจริง
อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งคุณจอมขวัญว่าที่ไปถึงแล้วใช้ไม่ได้
ระบบล่มอีกแล้วเนี่ยจ่ายไม่ได้ปรากฏจ่ายได้นะครับ
เพราะฉะนั้นระบบไม่รู้ว่าท่านกำลังจ่ายเงินอยู่ที่ไหนในประเทศไทย
ระบบที่ตั้งเนี่ยแหละคืออยากจะให้ปลอดภัย

ก็ท่านต้องไป มีคนบ่นมีคนบ่นบ้าง
ส่วนที่มีคนบอกว่าเดี๋ยวเอาเงินเอาเงินไปเลยเนี่ยหากแค่

เพราะฉะนั้นอันนี้ขอแนะนำเลยว่าอย่าทำ

แล้วก็เราจะดำเนินคดีทางกฎหมาย

เขาบอกผิดแน่คือผิดเรื่องช่อชน ช่อกง

โทรศัพท์หนึ่งเครื่องทำได้แค่ของคนหนึ่งคน

ไม่ได้ครับหนึ่งเบอร์ด้วยหนึ่งเบอร์เบอร์นั้นก็หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์
อันนี้ที่ฉันถามเผื่อใครที่ยังไม่ได้ลองเองนะคะ
แต่ถ้าคนที่ลองเองอาจจะทราบอยู่แล้วว่าคือมันไม่ได้อยู่แล้ว

ส่วนลงทะเบียนไปแล้วแบบเลือกจังหวัดไปแล้ว
ว่าค่ะเราจะไปใช้สิทธิ์จังหวัดนี้
ลางานไม่ได้หาคนทำงานแทนไม่ได้

ก็สิทธิ์ไม่ได้ไปจริงอันนั้นต้องหมดสิทธิ์นะครับ

เตรียมไม่ได้นะครับแต่ว่ามีคำแนะนำครับว่า

เพราะไม่ได้ไปภายใน สิบสี่ วันที่กำหนดใช่ไหมครับ
แต่ว่าสิทธิ์กระเป๋าที่สองซึ่งได้เงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่าให้เสียนะครับ
ท่านทำได้โดยการรักษาสิทธิ์กระเป๋าสองไว้ก่อน
โดยการเติมเงินเข้าไปแล้วก็ใช้ในกระเป๋าสองซะ
อันนี้สิทธิ์กระเป๋าสองจะอยู่ไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกา

แต่ถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยอันนี้เสียทั้งสองสิทธิ
สิทธิ์นั้นถูกนับไปนับรวมใหม่ไปลงทะเบียนใหม่ได้ของคนใหม่

จะว่าปลอดภัยก็ปลอดภัยจะว่าลุงรังก็ลุงรังนะคะ

เผื่อถ้านะคะเผื่อถ้าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ได้ทราบไม่ได้
ยังอ่านไปไม่ถึงกระเป๋าที่สองที่ว่า

คือหมายถึงครั้งเดียวที่เราลงอะค่ะคือเราจะได้เหมือนสองสิทธิ์

พออธิบายแบบนี้ค่ะในกระเป๋าตังค์เรามีหลายช่อง
ก็แบบนั้นเลยครับคุณจอมขวัญคือเนี่ยใบเดียวกัน

เข้าไปมันแยกเป็นสองมันแยกเป็นสองช่องอ่าใช้คำว่าสองช่องช่องแรกเนี่ยหนึ่งพันที่ว่านี้แหละ
ที่เป็นข่าวนะคะส่วนอีกช่องนึงเนี่ยค่ะ
คือเราจะได้สิทธิ์เมื่อเราเอาเงินของเราเติมเข้ามาในแอป
นี่อธิบายถูกนะคะเติมเข้ามาในแอปแล้วก็ใช้จ่ายตามเงื่อนไข
แล้วทีนี้เขาจะคืนให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ใช้จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน
แต่ว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ไม่ใช่ใช้กระจายนะคะเต็มที่เพดานใช้แค่ สามหมื่น
แปลว่าเต็มที่เราจะได้คืนแค่ สี่พันห้าร้อย บาทถูกต้องนะคะ ถูกต้องครับ
ซึ่งอันนี้อันนี้อันนี้เงินดิฉันล้วนเลยสิคะจะได้ก็แค่
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลช่วยออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการใช้จ่าย
แต่คนกลุ่มที่แบบแหมจะใช้ได้แบบจนได้คืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนี้เรา
เราควรช่วยเขาเหรอคะเขาเขาคือคนที่ควรจะได้รับความช่วยเหลือ
ที่เรียนคุณจอมขวัญว่านี่คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เพราะฉะนั้นสิ่งเม็ดเงินของรัฐบาลอาจจะมีจำกัด
รัฐบาลใช้เงินยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด
รัฐบาลรัฐบาลเติมให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า
อีก แปดสิบห้า มาจากเงินของพี่น้องประชาชนที่มีกำลังซื้อ
วันนี้นะครับที่จะลงไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
ถูกไหมครับมันไม่ใช่เงินรัฐบาลหมื่นล้านแล้วจบกัน
ใช่ไหมครับถ้าเกิดท่านเติมเงินเข้ามาในกระเป๋าที่สอง
ถ้าเติมคนละห้าพันที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้
ล้านคนคนละห้าพันก็ห้าหมื่นล้านนะครับ
แทนที่จะลงสู่ระบบเศรษฐกิจแค่หมื่นเดียวก็ลง
หกหมื่น อย่างนี้ผมว่านั่นนั่นคือผลของการกระตุ้นเศรษฐกิจ

ก็ใช้ได้จนถึงสิ้นสุดโครงการเลย สามสิบ พฤศจิกายน
คือโครงการที่ว่านี้ที่บอกว่ากระเป๋าหนึ่งใบสองช่องที่ว่านี้

แต่ว่าตามเงื่อนไขเขาคือลงทะเบียนเสร็จภายในสิบสี่วันต้องเริ่มแล้ว

หมายถึงตูมเดียวพันหนึ่งก็ไม่ใช่แปลว่าตูมเดียว

อันนี้เหมือนกันค่ะจะใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่แบบได้คืนกลับมา
ค่อยใช้ไปจนถึงหมดโครงการก็ได้ใช่ไหมคะ

เร็วมากครับเพราะว่าสิ้นสุดโครงการสามสิบพฤศจิกายน
ขอเวลาเราประมวลผลการใช้จ่ายของทุกคน
นะครับสองอาทิตย์แล้วก็คืนเขาเลย
คนสุดท้ายที่จะได้จะภายในสองอาทิตย์

เพราะฉะนั้นภายในเดือนธันวาคมเข้าหมดแน่นอน

ครับแล้วเงินก็จะเข้าไปสู่กระเป๋าตังค์ช่องที่สองนี่แหละครับ
จะคืนกี่พันก็แล้วแต่สูงสุดไม่เกิน สี่พันห้าร้อยเนี่ยนะครับ
ก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกระเป๋าตังค์ช่องที่สอง
ซึ่งเอาไปใช้ต่ออย่างที่เคยใช้มาสองเดือนนี้

ก็ได้หรือไม่หรือไม่ถ้าเกิดท่านบอกว่าพอแล้วไม่อยากใช้แล้ว
ก็โอนเงินนี้กลับเข้าไปเข้าบัญชีธนาคารของท่านได้เลย
เข้าบัญชีตัวเองก็ได้ใช่ไหมคะโอนกลับเข้าไป ส่วน คนที่ ใช้ไม่หมด ใช่ครับ
มันจะมีโครงการอะไรต่อเนื่องมาไหมคะไหนลงทะเบียนไปแล้วรอบนี้
เดี๋ยวจะมีโครงการหลังปีใหม่อะไรอย่างนี้มีไหมคะ?
ว่าโครงการนี้ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างดีมากนะครับ
เพราะฉะนั้นผมว่า กระทรวงการคลังรัฐบาลคงไม่หยุดแค่นี้ครับ
จะต้องต่อยอดจากโครงการนี้ว่าจะทำอะไรขึ้นมามากกว่านี้
ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาตามที่คุยกับผู้อำนวยการมาก่อนนะคะ

เอางี้คุณผู้ชมเท่าที่ฟังผอมาคือว่า
คืออาจจะมีก็ได้คนที่พยายามจะทำต่างนานาที่แชร์กันนะคะ

กระทรวงคลังก็จะพยายามตามแก้เช่นเดียวกัน
ส่วนเรื่องของการตอบคำถามว่าตกลงตรงเป้าไหม

มันไปถึงคนที่ควรจะได้เงินก้อนนี้หรือไม่
คุณผู้ชมก็ยังมีส่วนที่จะตัดสินใจได้นะคะ

มันเป็นไปตามนั้นในความคิดเราหรือเปล่า

วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณผอมากสำหรับคืนนี้ค่ะ

คดีใหม่ด้วยแล้วก็คดีเก่าด้วยที่มีความคืบหน้า